ใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหม

มีร้อยล้านตั้งแต่ยี่ห้าแล้ว เห็นหน้ากูสวย
แน่นอนกันหน้าที่ห้าแล้ว ดา
ไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่ได้คิด
โสดเปลี่ยนแบบกุ้งชูมือกินฟ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทอปัดพามาปรึกษากันอยู่ที่งานเปิ
ตัวเพลงอย่านะคะอย่านะคะ ตอนนี้ค่ะเจ้าของเพลงเขาอยู่ข้าง
ในแล้วค่ะ ตามมาพร้อมๆกันเลยค่ะ
เงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่ยี่ห้า
แอบโกยชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไร
สวัสดีทุกท่านครับ
สนุกมากเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านครับ

สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
จริงเนี่ยพิมเนี่ยไม่ได้คือหญิงหรือว่าอะไรที่เจอพวกพี่นะคะ
แต่พิมคิดว่ามันไม่ใช่เวย์ของพิมเพราะพิมเป็นแม่ค้า

ให้กูนอนหรือนอนก็ไม่ได้ตังค์
ก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไปนะคะ

แต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็เป็นศิลปิน

เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเรา

แต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ยคุณอย่าเพิ่งออกคิวนี้
มึงอย่ามึงอย่าเพิ่งเล่นมึงค่อยพูด

มองอะมึงมองเอาใหม่เล่นใหม่
พี่นั่นแหละ พี่พิมคะอย่าลืมหันมามองทางนี้หน่อยนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ น้องพิม ค่ะ บอกเลยว่ากูไม่ออก

เป็นยังไงล่ะมึงอะ